สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับตั้งแต่ต้นสัปดาห์มาจนถึงวันนี้
นอกจากอุณหภูมิความร้อนที่หลายพื้นที่ในเมืองไทยของเราต้องเผชิญกันแล้ว
หนึ่งเรื่องที่สร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องก็คือเรื่องของพายุฤดูร้อนนะครับ
โดยเฉพาะเมื่อวานนี้จนถึงวันนี้มีรายงานว่าหลายพื้นที่โดนพายุฤดูร้อนเข้าถล่มสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างเลยทีเดียว
และสถานการณ์นี้ยังคงต้องจับตาต่อไปจนถึงสิ้นเดือนนี้นะครับ
ปัจจัยสำคัญที่เข้ามาสร้างความแปรปรวนก็คือบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนนะครับ
ที่มีการแผ่ลงมาปะทะเข้ากับอากาศร้อนที่ปกคลุมอยู่เมืองไทยแต่เดิม
มีลมกระโชคแรงเกิดขึ้นฟ้าร้องฟ้าผ่ารวมไปถึงลูกเห็บตกด้วย
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือพายุฤดูร้อน
ที่ทางกรมบุตุนิยมวิทยามีการประกาศเตือน
ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ สามสิบ เมษายนนี้
มีหลายจังหวัดเลยทีเดียวนะครับที่ต้องเฝ้าระวัง
ทั้งหมด สามสิบสอง จังหวัด ถ้าหากเราแบ่งเป็นรายภาค
คุณผู้ชมเพื่อเห็นภาพชัดเจนมากขึ้นอยากให้ดูดีนะครับว่า
พื้นที่เหล่านี้นั้นเป็นพื้นที่ที่คุณผู้ชมอยู่อาศัยอยู่หรือไม่
ภาคเหนือ แปด จังหวัด อีสาน สิบสอง จังหวัด
ภาคกลาง เจ็ด จังหวัด ภาคตะวันออก ห้า จังหวัด
พื้นที่เหล่านี้ต้องติดตามแล้วก็รับมืออย่างต่อเนื่องนะครับ

เพราะว่าสร้างความเสียหายอย่างต่อเนื่องและที่สำคัญครับ
พายุเหล่านี้นั้นอย่างที่บอกแล้วครับว่ามาพร้อมกับลูกเห็บด้วย

ของพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบน
จากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
คำนวณตั้งแต่สองทุ่มคืนนี้ไปจนถึงวันพรุ่งนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
พบว่ามีหลายจุดละทีเดียวนะครับ
ช่วงสายพรุ่งนี้เริ่มตั้งแต่บริเวณอีสานตอนบนนะครับ
หลังจากนั้นเริ่มกระจายตัวไปบริเวณอีสานตอนล่าง
ภาคกลางตอนล่างรวมถึงกรุงเทพมหานครก็มีโอกาสเกิดฝนด้วย
มีการกระจายตัวแบบนี้เน้นในบริเวณฝั่งตะวันออกของประเทศไทย
จังหวัดนครราชศรีมายังคงเป็นจังหวัดที่ต้องเฝ้าระวังอยู่นะครับ
เพราะว่ามีโอกาสเกิดพายุฝนอย่างรุนแรงในบริเวณดังกล่าว
ดังนั้นโครงสร้างที่ไม่แข็งแรงคงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
โดยเฉพาะใครเนี่ยนะครับที่ทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องระวัง เรื่องของกระแสลมกระโชกแรงนะครับ
ต้นไม้ถ้าหากต้นไม้บ้านใครปลูกไม่แข็งแรงต้องระวังเป็นพิเศษอาจจะโค่นล้มกันได้

เสาไฟฟ้าป้ายโฆษณาใครจะเดินทางสัญจรต้องระวังดีๆนะครับ
ดังนั้นการตรวจสอบสภาพอากาศรวมไปถึงการติดตามสภาพอากาศนั้นถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
วิธีสังเกตง่ายๆนะครับก่อนที่จะเกิดพายุฝนฟ้าคะนองอากาศบริเวณดังกล่าวนั้นจะร้อนอบอ้าวนะครับ
ท้องฟ้าจะแจ่มใสท้องฟ้าเปิดนะครับ
หลังจากนั้นจะเริ่มมีการก่อตัวของกลุ่มก้อนเมฆบนท้องฟ้ามากยิ่งขึ้นนะครับ
กลุ่มเมฆนั้นจะมีลักษณะเป็นสีเทาครับจนแสงแดดนั้นส่องลงมาไม่ถึงพื้น
สิ่งที่ตามมาก็คือกระแสลมที่จะมีความรุนแรงมากยิ่งขึ้นตามมาด้วยเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่าก่อนที่จะมีฝนที่ตกอย่างหนัก
ฝนเหล่านี้ตกแบบมาไวไปไวนะครับแน่นอน
จังหวัดที่ได้เน้นย้ำไป สามสิบสอง จังหวัด ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่นำมาย้ำเตือนให้กับทุกคนได้ติดตามกันในค่ำคืนนี้ในจับตาเตือนภัยครับ